สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ำคืนนี้พบกับคุณพลอยพิมรจิตและดิฉันใบตองรัชตะวันค่ะ
คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่นักแสดงสาวสวยรวยเสน่ห์ซิริต้าเจนเซ่นกันก่อนเลยนะคะ
ซึ่งเธอออกมาเปิดเผยความรู้สึกด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือความรู้สึกนี้มีต่ออดีตคนเคยรักอย่างขันเงินเนื้อนวลนะคะ
หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยเลิกรากันไปประมาณหนึ่งปีเธอบอกแบบนั้นนะ
ซึ่งสาวศรีริต้าบอกว่าแม้จะไม่ได้อยู่ในสถานะเดิมแต่ก็ยังรู้สึกห่วงใยและมีความหวังดีให้กันเสมอ
เรียกว่าขันเงินเนี่ยยังเป็นทุกอย่างสำหรับเธอว่าอย่างนั้นเถอะ
ส่วนความสัมพันธ์ที่หลายคนจับจ้องไปที่นักแสดงสาวเนี่ยแชะภาพกับไฮโซหนุ่มกรณรงเดช
ในช่วงที่ไปเที่ยวแดนประดิบนั้นริต้ารับว่าเป็นความบังเอิญที่เจอกันนะคะ
ไม่ได้ร่วมทริปกันตั้งแต่แรกพร้อมกับเผยถึงสถานะกับกร
ว่าตอนนี้เป็นคนที่เธอรู้สึกอยากเปิดใจให้
แต่ในอนาคตก็ไม่ทราบว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนค่ะ
พี่ขันเป็นคนที่ต้องแคร์ความรู้สึกแล้วก็ห่วงใยอยู่เสมอ
อย่างเรื่องนี้ต้าก็บอกนะคะลิต้าจะ เริ่มเปิดโอกาสเปิดใจตัวเองแล้วนะ
จะลองเหมือนเริ่มสตาร์ทเดทกับคนอื่นแล้วนะ
แต่ว่าแน่นอนมันก็ผูกพันแล้วก็
เขาเป็นมากกว่าแฟนเขาเป็นทุกอย่างค่ะ
เป็นแก๊งเพื่อนลิต้าที่ชอบเล่นสกี

มารู้แค่สามวันว่าพี่กรก็จะมาด้วย
มารู้สามวันก่อนลิต้าไปนะคะว่าเขาก็จะมาด้วย
วันนั้นเขาอยู่ระแวกนั้นพอดีก็แวะมาเจอกัน
พี่เขาก็เป็นคนที่ได้สนิทแล้วก็คุยมากขึ้นกว่าเมื่อก่อน
ก็เป็นพี่คนนึงที่ ลิต้าก็รู้สึกดีค่ะแล้วก็คุยด้วย
ก็เริ่มศึกษาก็อย่างที่ริต้าบอกว่าริต้าก็ลองคุยกันแล้วเราก็สนิทกันมากขึ้น
แต่ว่าก็ลองดูค่ะอนาคตเป็นยังไงก็ยังไม่รู้
มีนักข่าวเขาไปถามว่าคุณศรีริต้ากังวลไหม
ว่าคุณกรเนี่ยเขาจะชอบไม้ป่าเดียวกันหรือเปล่า
เพราะก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวลือออกมาแบบนั้น
ซึ่งคุณศรีริต้าเขาบอกว่าริต้าเนี่ยไม่เคยกังวลเรื่องนั้นอยู่แล้ว

แต่ว่าก็เนี่ยแหละลิต้าก็ยังไม่ได้คิดว่าแบบสถานะตอนนี้เป็นแฟนหรือเป็นอะไรนะครับ
แต่ว่าเป็นคนที่เปิดใจให้แล้วล่ะแน่นอนแล้วล่ะเรื่องนี้

รอติดตามกันต่อไปสำหรับเรื่องราวของคู่นี้นะคะ